วันนี้ถ้าถามจะโทรไปหาเขาคนนั้นเนี่ยในใน
ที่เป็นเป็นคลิปวีดีโอออกมา

เวลาเราจะรับข้อความรับข้อมูล
เราก็ต้องต้องวิเคราะห์ว่ามันเป็นไปได้ไหม

เมืองไทยกระจอกอย่างนั้นเหรอว่า
ว่าจะต้องไปทำแบบนี้

ถ้าทำผิดมากๆก็มีรถนำเหมือนกัน

นำไปศาลไปดำเนินคดี

แต่ว่าถามว่าในกฎหมายมีไหม

นะครับการ ใช้

นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่
หน่วยงานต้นต้นสังกัดของ
คนที่ไปอำนวยความสะดวกที่เป็นข้าราชการเป็นเรื่องราชการก็ต้องไป แก้ไขปัญหา
แล้วก็ ดูที่ว่าเขาทำผิดกฎ ผิดระเบียบหรือเปล่า
มันก็มี บท กำหนดของการลงโทษอยู่นะครับ
แต่ว่าขอยืนยันว่า ในเรื่องของการท่องเที่ยว
ถ้าใครขืนไปโฆษณาบอกว่ามาใช้รถนำใช้ตำรวจนำได้
อันนี้ก็ ถ้าทำผิดมากๆก็มีรถนำนำไปโรงพัก
นำไปศาลไปดำเนินคดี
ไม่ไม่ควรหรอกครับ เรามีระบบ ที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะ
ตั้งใจกระทำผิด เพื่อประโยชน์ทางการสร้างรายได้

ถ้าเขามา ถ้าคนไปเชื่อเขา แล้วไปใช้บริการเขา

เขาก็ต้องจะต้องเดือดร้อนเขาอาจจะต้องถูกดำเนินคดี
แล้วแล้ว สุดท้ายธุรกิจเขาก็ไม่ยั่งยืน
ตรงนี้ ไอ้คนที่โฆษณาแบบนี้เนี่ยเขาก็จะผิดต่อลูกค้าของเขา
แต่คนที่ไปให้บริการแบบนี้เนี่ยอันนี้ผิดกฎหมายบ้านเมือง
แล้วก็ ผิดผิดระเบียบ ในทุกๆเรื่องอยู่แล้ว
ตรงนี้ ถ้ามันเป็นจริงนะ
ถ้ามันเป็นจริง ก็ เขาจะต้องถูกดำเนินคดีถูกลงโทษอยู่แล้ว

ไม่ได้เป็นส่วนที่จะทำให้ ประเทศไทยจะสูญเสียนักท่องเที่ยว
เพราะว่า เราไม่ได้โฆษณาว่ามาเมืองไทยมีรถนำหรืออะไร
ในส่วนของการท่องเที่ยวเขาชี้แจงอยู่แล้วนะครับ
ในส่วนของ หน่วยงานที่ถูกกล่าวหาก็ต้องไปดำเนินการชี้แจงไป
ซึ่งมันมันไม่ ก็เขาคงดำเนินการอยู่ตอนนี้